ช่วงนี้นะที่ชนบุรี
เขามีอยู่เทศกาลหนึ่งผมบอกเลยนะโอ้โหเป็นเทศกาลที่หนุ่มเลย
อยากจะไป อะไรนะ อยากจะไปไปคลายร้อน คุณอยากไปไหม คุณอยากไปไหม
ไปคลายร้อนเพราะว่าที่นั่นนะครับเขา อุ้มสาวลงน้ำ
โอ้โหเป็นประเพณีเดียวในโลกนี้ด้วยนะครับ
นี่โอ้โหไปกันเลยครับที่นี่นะฮะ
ที่บริเวณชายหาดเกาะขามใหญ่อำเภอกเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
คักแหละครับในวันไหลนะฮะที่นี่ครับเขามีเทศกาลมีพิธีการ
อุ้มสาวลงน้ำประจำปี สองพันห้าร้อย
คือเขาจัดมาทุกปีอยู่แล้วงานนี้ใครที่เขาเคยไปที่เนี่ย
เขาก็จะรู้กันดีว่าเขามีพิธีการแบบนี้นี่
ซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่ติ๊กชิโร่ก็ไปด้วย
กไม่ยอมเปลี่ยนแปลง

นี่เขามาร่วมมาร่วมในพิธีในการจัดทำพิธีเปิดครั้งนี้

ก็เป็นกิจกรรมประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาอุ้มสาวลงน้ำแบบนี้
ก่อนที่จะอุ้มอย่างนี้ไม่ใช่อยู่
เฮ้ยคุณเห็น ชอบใครอุ้มเลย
สวยถูกใจพี่เหลือเกินไปอุ้มกวัก ไม่ได้
ไม่ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อนครับพี่ขออุ้มน้องลงน้ำได้ไหมจ๊ะ
มันจะเย็นนะครับพี่ไปกับพี่สิจ๊ะรับรองว่านายน้อยอุ่นอกอุ่นใจอย่างแน่นอน
อะไรแบบนี้เขาก็จะไปกับคุณพอเขาอนุญาตให้คุณอุ้มปุ๊บ
ก็ค่อยอุ้มไปแล้วค่อยปล่อยนะ
ไม่ใช่โยนตั้มลงไปนะ อันนั้นไม่ได้เดี๋ยวหลังหักกันพอดี
ค่อยหย่อนลงไปในน้ำเออไม่ได้มีแต่สาวใหญ่แบบนี้นะ
เออรุ่นยงรุ่นใหญ่อะไรก็ว่ากันไปที่โตแล้ว
แต่ว่านี่ อันนี้ก็สาวใหญ่จริง
โอ้ยเขามีงานประกวดครับน้องใบตองครับ
เออเป็นงานประกวดธิดาปลาวาน
ว้าว น่ารักนะ
มาเดินแคทวอล์กลงไปในทะเลด้วยอะค่ะ
นี่คือเดินแล้วก็ต้องแบบว่าหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
โครงเคลงเล็กน้อย ใช่ค่ะ อะเนี่ยครับภาพความสวยงามของธิดาปลาวาฬ
สุดยอดจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมว่าเราไปดูนี่หน่อยดีกว่า
ภาพบรรยากาศของงานนี้โดยรวมนะครับว่าเป็นอย่างไรสนุกสนานแค่ไหนครับ
มีขัดขืนบ้างเล็กน้อย ค่ะ ก็นิดหน่อย น้องเขาน่าจะมีอาการคล้ายกับน้องใบตองก็คือกลัวน้ำครับ
ไม่ได้กลัวน้ำแบบดิฉันสิ แซวเล่นแซวเล่น ให้ดิฉันเป็นคนเดียวโลกนั้นอะ แซวเล่น
เล่นแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานนะครับนี่คือสีสันเป็นงานประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวเกาะสีชังนะครับ
ก็ทำแบบนี้เพื่อให้ประเพณีแบบนี้สืบทอดอยู่ต่อกันไปนั่นเอง
บรรยากาศสนุกสนานในช่วงของสงกรานแบบนี้ครับ